คุณผู้ชมคะข่าวต่อไปไปดูความสูญเสียในวงการตำรวจกันหน่อยนะคะ
เมื่อเพื่อนที่ร่วมอบรมพนักงานสอบสวนด้วยกัน
ไปเจอเพื่อนตำรวจยิงตัวเองตายในรถยนต์ส่วนตัว
สาเหตุที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะคาดว่าเกิดความเครียด
ที่อาจจะไม่ถนัดกับงานคอมพิวเตอร์
ก็เลยยิงตัวเองจนเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดที่หน้าสถาบันส่งเสริมงานสอบสวนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ตำรวจสภพุทธมณฑลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบ
รถยนต์คันหนึ่งที่จอดอยู่ที่สถาบันส่งเสริม
งานสอบสวนสำนักงานตำรวจแห่งชาติจังหวัดนครปฐมค่ะ
ซึ่งเป็นถนนข้างแฟลตที่พักนายตำรวจ
ที่เบาะข้างคนขับเนี่ยพบร่างของร้อยตำรวจเอก
ทรงศักดิ์ใจชะกันอายุ สี่สิบเก้า ปี เสียชีวิต
สภาพศพนั่งอยู่ที่เบาะไม่สวมเสื้อ
นุ่งกางเกงขาสั้นสีดำมีเลือดไหลที่ปากจมูก
แล้วก็พบรอยรูกระสุนที่ศีรษะด้านหลัง
ส่วนที่พนักพิงศีรษะเนี่ยไปพบรูกระสุนหนึ่งรู
ที่ข้างเบาะขับเบาะคนขับแถบซ้าย
ไปพบปืนขนาด เก้า มิลลิเมตรอยู่หนึ่งกระบอก
ที่เบาะข้างคนขับเจอซองปืน
เจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บรวบรวมหลักฐานในรถทั้งหมดเอาไว้
เก็บเขม่าวปืนดินแล้วก็เก็บรอยนิ้วมือ
ส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจค่ะ
ร้อยตำรวจเอกสุธีเทียนใหญ่อายุ สี่สิบสี่ ปี
รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.ป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
ผู้พบศพแล้วก็เป็นเพื่อนของผู้ตายเล่าว่า
ช่วงเช้าเนี่ยเอาขยะไปทิ้งด้านล่างเห็นรถของผู้ตาย

พบรถจอดติดเครื่องอยู่ก็เลยเคาะกระจกเรียก

ระหว่างนั้นมีเพื่อนตำรวจที่กำลังเดินมาหลายคนช่วยกันดู
ก็เลยแจ้งตำรวจท้องที่ให้มาตรวจสอบหน่อย
ทีนี้พอมาตรวจสอบโดยละเอียดก็พบว่าเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
ซึ่งตัวเองกับผู้ตายเนี่ยเขาพักอยู่ห้องเดียวกันนะ
แล้วก็เพื่อนอีกสองคนรวมเป็นสี่คนนะคะ
ผู้ตายเนี่ยตำแหน่งเดิมก็คือรองสารวัตรป้องกันปราบ

มาสมัครย้ายฝ่ายพนักงานสอบสวน
จึงมาอบรมด้วยกันสามเดือน
โดยจะอบรมแล้วเสร็จวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้
คือใกล้จะจบแล้วอะนะคะอบรมใกล้จะหมดแล้วค่ะ
ที่ผ่านมาผู้ตายมีนิสัยดีมีความมุ่งมั่นในการอบรม

การพิมพ์แล้วก็การลงรูปในคอม
แต่เพื่อนในรุ่นเนี่ยก็ช่วยกันสอนแล้วก็แนะนำกันมาตลอด
แต่เรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามีความเครียดมาจากเรื่องอะไร
เพราะเห็นผู้ตายครั้งล่าสุดเนี่ยตอนยืนอยู่ริมระเบียงตอนเที่ยงคืน
ตำรวจได้ติดต่อญาติจากจังหวัดสิงห์บุรี
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ทราบเลย
ว่าจริงแล้วผู้ตายเนี่ยเขาเครียดเรื่องอบรม
เรื่องงานสอบสวนที่เป็นงานที่ไม่ถนัดหรือว่าเป็นเรื่องอื่นๆ
ก็ต้องรอการสอบสวนที่ชัดเจนต่อไปค่ะ